อธิบดีกรมศิลปากรนะคะเปิดเผยภาพรวมการก่อสร้างทั้งหมดในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะว่ามีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละยี่สิบแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
นี้คือ
ขณะที่สำนักช่างสิบหมู่ได้เริ่มเขียนลายลงบนท่อนฟืนไม้จันทร์ที่ใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะคะ
นายยิ่งพันธ์ปิยาเลธนการนักวิชาการช่างศิลป์ปฏิบัติการ
ช่างสิบหมู่กรมศิลปากร และนายธราธรแก้วสโนด
นายช่างศิลปกรรมได้ใช้น้ำยาหอระดาน
เขียนลายตามแบบที่นายสมชายสุพลักษณ์อำไพพร
นายช่างศิลปกรรมอาวุโสกลุ่มงานศิลปะประยุกต์
และเครื่องเคลือบดินเผาสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
ผู้ออกแบบเป็นลายทรงพุ่มข้าวบิน
และลงรักปิดทองตามแบบศิลปะลายรดน้ำ
ซึ่งถือว่าต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา
ที่เป็นการฉลุลายลงบนแผ่นพลาสติก
แล้วนำมาพันรอบท่อนฟืนแล้วก็ปิดทอง
สำหรับน้ำยาหอรดาในการเขียนลายนั้นนะคะ
มีส่วนผสมของกาวกระถิ่นหินหรดาน
ฝักส้มป่อย และลูกประคบ
นำมาผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
ขณะที่ท่อนฟืนไม้จันทร์ที่นำมาเขียนลายแปรรูป
มาจากไม้จันหอมมีขนาดหน้ากว้างสองนิ้วความยาวหกสิบเซนติเมตร
จะทำทั้งหมดจำนวนยี่สิบสี่ท่อน
โดยใช้เทคนิคตามแบบศิลปะ
ลายรถน้ำถือเป็นงานประณีตสินชั้นสูงที่วิจิตรงดงาม
สะท้อนถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของจิตกรรมไทยสมพระเกียรติสูงสุด
เขียนลายบนท่อนไม้ฟืนค่อนข้างประนีตมีหลายขั้นตอนนะครับ
ต้องใช้เวลาประมาณเจ็ดวันในการเขียนลายลงบนท่อนฟืนหนึ่งท่อน
คาดว่าทั้ง ยี่สิบสี่ ท่อนจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้
จากนั้นท่อนฟืนไม้จันทร์จะถูกนำไปวาง
ไว้บนพระจิตกาธานซ้อนกันเป็นระเบียบทั้ง ยี่สิบสี่ ท่อนครับ
ด้านนายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรก็เปิดเผยค่ะว่า
ภาพรวมงานก่อสร้างทั้งหมดในพระราชพิธีถวายพระเพลิง
พระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนตามแผนที่วางเอาไว้
ซึ่งในปัจจุบันคืบหน้าไปกว่าร้อยละยี่สิบแล้ว
โดยในช่วงฤดูร้อนฝนที่อาจจะตกบ้างก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคในการก่อสร้าง
แต่ในช่วงฤดูฝนช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป
ฝนน่าจะมีผลต่อการก่อสร้างพระเมรุมาตรบ้าง
ซึ่งหากเข้าสู่ฤดูฝนแล้วจะประเมินสถานการณ์การทำงานได้ชัดเจนมากขึ้น
พร้อมทั้งหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายในส่วนที่สร้างแล้วเสร็จ
และส่วนที่อยู่ระหว่างปลูกสร้าง